ต่อกันอีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับน้องที่เป็นผู้หญิง
ที่เป็นนักศึกษานะครับคือมีน้องผู้หญิงคนนึงเนี่ยเขา เรียนวิชาคอมพิวเตอร์ที่มหาวิทยาลัย
แล้วอาจารย์เนี่ยเป็นผู้ชาย ติดรอ คือสมัยผมเนี่ยติดรอเดี๋ยวนี้ติดไอ
ทีนี้น้องเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่าพฤติกรรมของอาจารย์คนนี้เป็นยังไง
เหมือนกับเคยได้ยินว่าอาจารย์คนนี้มีพฤติกรรมลักษณะแบบนี้กับนักศึกษาคนอื่นด้วย
แล้วก็ก่อนหน้านี้เหมือนกับคุยเชิงชู้สาวกับเธออยู่ด้วยบ้างอะไรแบบนี้
เขาก็วางแผนกับเพื่อนกับอาจารย์ผู้หญิงว่าเดี๋ยวซ้อนแผนนะเดี๋ยวอาจารย์พาหนูไปเนี่ย
ตามหนูไปเลยนะแล้วเขาก็ส่งข้อความกันบอกกันให้ตำรวจตามมาจับ
โอ้โหเนี่ยฮะเนี่ยไม่น่าเชื่อนะ ภัยของน้องผู้หญิงนะ จับได้
แต่อาจารย์เขาอ้างแบบนี้นะคุณภาคภูมิเขาบอกว่าอาจารย์เองก็ลองใจนักศึกษาเหมือนกัน
ลองใจเหรอ ใช่บอกนักศึกษาเป็นคนเสนอเองว่าเนี่ยงั้นมาเปิดห้องกันไหม ขอผ่านนะ อืม
อาจารย์ก็เลยบอกว่าอยากลองใจว่านักศึกษาเขาจะมีวิธีการแก้ปัญหาในเรื่องของการเรียนยังไง
อ๋อเหรอ คุณผู้ชมเชื่ออาจารย์ไหม ใช่เขาอ้างแบบนี้ คุณผู้ชมเชื่อใครคะ
เขาอาจจะพูดจริงก็ได้แต่คุณผู้ชมคิดยังไง คืออาจารย์บอกสาบานผมพูดความจริงบอกแบบนี้
เดี๋ยวเราอธิบายให้ฟังก่อนนะฮะการซ้อนแผนจับอาจารย์หื่นในครั้งนี้เป็นยังไงนะครับ
เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับเมื่อวันที่สองกันยายนที่ผ่านมานะฮะเมื่อวานนี้
ในท้องที่ของสพพระอินราชาอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรียุธยา
ได้รับแจ้งจากอาจารย์หญิงของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
จังหวัดปฐุมธานีคือพื้นที่มันก็ใกล้กันนะครับ
โดยอาจารย์หญิงเนี่ยแจ้งมาที่ตำรวจสพพระอินราชา
บอกว่ามีอาจารย์ผู้ชายของมหาวิทยาลัย
กำลังพานักศึกษาสาวเข้าไปในห้องพักรายวัน
ตำบลเชียงรากน้อยอำเภอบางปะอิน
ตำรวจก็เลยรีบไปช่วยเหลือ
พอไปถึงจุดเกิดเหตุครับท่านผู้ชมครับ
เป็นอาคารให้เช่าเป็นห้องพักรายวัน
เจออาจารย์ผู้หญิงกับนักศึกษาสาวอีกคนนึง
ที่เป็นเพื่อนยืนรออยู่
แล้วก็บอกว่าเนี่ยอาจารย์ผู้ชายพาเพื่อนของเขาเข้าไปอยู่ในห้อง
ตำรวจก็เลยไปเคาะเรียกนะครับ
คนที่อยู่ในห้องก็เปิดประตูออกมา
นะฮะ นี่ครับ
พออาจารย์เปิดประตูออกมาเนี่ย
ก็เจออาจารย์ผู้ชายคนนั้นอยู่ในห้องกับนักศึกษาสาวจริง
ในสภาพก็คือนักศึกษาผู้หญิงเนี่ย

อาจารย์คนนั้นยังแต่งกายปกติอยู่
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำทั้งคู่ไปสอบปากคำที่โรงพักนะครับ
เบื้องต้นอาจารย์หนุ่มคนนี้ปฏิเสธพันละวันเลย
อ้างว่าเขาไม่ได้คิดจะมีอะไรกับนักศึกษาสาวนะ
ไม่ได้พามาเพื่อที่จะทำมิดีมิร้าย
แต่พามาก็เพื่ออยากลองใจ

หลังจากพบว่านักศึกษาผู้หญิงที่เป็นลูกศิษย์เนี่ย
ชอบมีพฤติกรรมแบบนี้คือเอาตัวมาแลกกับเกรด

ลองดูเป็นภาพกราฟิกจำลองเหตุการณ์ที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราทำขึ้นมากันหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็เริ่มจากอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เริ่มจากที่อาจารย์ชายคนดังกล่าวนั้น
นักศึกษาหญิงผู้เสียหายไปสอบซ่อมวิชาคอมพิวเตอร์ที่มหาวิทยาลัย
ซึ่งติดไออยู่นะฮะก็คือยังไม่ผ่านต้องสอบซ่อม
หลังสอบซ่อมเสร็จปรากฏว่าก็ยังสอบไม่ผ่าน
อาจารย์ผู้ชายคนนี้บอกว่าไม่ให้สอบซ่อมแล้วนะ
แต่ถ้าอยากผ่านมาใหม่พรุ่งนี้มาเจอกันเก้าโมงเช้าที่มหาวิทยาลัยมาคุยกันเรื่องสอบซ่อมใหม่
หลังจากทั้งคู่นัดเจอกันที่มหาวิทยาลัยตอนเช้าวันรุ่งขึ้น
อาจารย์ผู้ชายก็ชวนนักศึกษาผู้หญิงไปพูดคุยกันที่นอกมหาวิทยาลัย
โดยชวนขึ้นรถของอาจารย์ผู้ชายให้ไปด้วยกัน
หลังจากนักศึกษาสาวตอบรับคำนัดจากอาจารย์ผู้ชาย
ก็ติดต่อไปยังเพื่อนคนสนิททันทีแล้วก็อาจารย์ผู้หญิงด้วย
แล้วก็ระหว่างทางนะคะที่ทั้งคู่นั่งรถไปที่ห้องพัก
อาจารย์ก็จอดรถตรงร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็ลงไปซื้อถุงยางอนามัยหนึ่งกล่อง

ซื้อน้ำอัดลมมาสองกระป๋อง ซื้อลูกอมมาด้วย
แล้วขณะที่ทั้งคู่นั่งรถไปที่ห้องพักรายวันเนี่ยนะคะ
อาจารย์ผู้หญิงกับเพื่อนผู้หญิงคนสนิทเนี่ยเขาก็ขับรถตามมานะ
เนี่ยค่ะตามมาที่ห้องพักเพราะว่านักศึกษาสาวเขาก็นัดแนะกันไง
เป็นการซ้อนแผนกันก่อนหน้านี้นะคะที่เขานัดกันเอาไว้
พอขับมาถึงหน้าห้องพักอาจารย์ผู้ชายเนี่ยพานักศึกษาสาวเข้าไปเปิดห้องพักรายวัน
อ้างว่าเดี๋ยวจะคุยเรื่องของการสอบซ่อม
นี่แต่คุณแวะร้านสะดวกซื้อซื้อถุงยางมาด้วยนะกล่องหนึ่งนะ

เออเนี่ยบอกเนี่ยเดี๋ยวจะคุยเรื่องของการสอบซ่อม
พอเข้าไปในห้องพักค่ะนักศึกษาสาวขอตัวเข้าห้องน้ำ
ระหว่างนี้แหละ น้องนักศึกษาสาวคนนี้ก็เลยไลน์บอกเพื่อนกับบอกอาจารย์ผู้หญิงที่ขับรถตามมาค่ะ
ว่าให้โทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจเลยนะแล้วให้ตำรวจมาช่วยหน่อย
พอนักศึกษาสาวคนนี้ออกจากห้องน้ำนะคะอาจารย์ผู้ชายขอเลย
ถอดผ้าออกได้ไหมขอถอดเสื้อผ้าออกได้ไหมขอให้นักศึกษาถอดเสื้อผ้า
เนี่ยนี่คือสอบซ่อมเหรอเนี่ยไหนบอกจะคุยเรื่องสอบซ่อม
ก็ให้นักศึกษาสาวคนนี้นะคะถอดเสื้อแล้วก็ใส่ผ้าเช็ดตัว
แต่ไม่ได้ถอดชุดชั้นในนะคะแล้วก็ไม่ได้ถอดกระโปรงด้วยถอดแค่เสื้ออย่างเดียว
แล้วอาจารย์ผู้ชายคนนี้ขอจับหน้าอกค่ะ แต่จังหวะนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่ตำรวจมาเคาะประตูเรียกพอดี อืม
ก็หลังเกิดเหตุนะครับตำรวจสพพระอินราชา ที่บังปะอินพระนครศรีธุยา
ก็ได้สอบปากคำนักศึกษาสาวแล้วก็ถ่ายรูปที่เกิดเหตุเอาไว้
แล้วก็ส่งตัวนักศึกษาสาวไปตรวจร่างกายนะครับ
โดยเบื้องต้นนะครับนักศึกษาสาวคนนี้ก็แจ้งความกับอาจารย์ผู้ชายในข้อหาอาณาจารย์นะฮะ
แต่ว่าทางอาจารย์ผู้ชายเนี่ยตอนนี้ยังปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งความแล้วก็ข้อหาต่างเพิ่มเติม
เมื่อสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็หาหลักฐานจนครบถ้วนอย่างละเอียดนะฮะ
ตอนนี้ก็ปล่อยตัวชั่วคราวไปก่อนนะฮะ
แต่พฤติกรรมนี้เนี่ยคือเห็นแล้วมันก็น่าเห็นใจน้อง
ผู้หญิงที่ต้องมาเจอกับเรื่องแบบนี้ถ้าอยากผ่านต้องเอาตัวมาแลกเกรดอย่างนี้
แล้วก็เคยมีประวัติทำแบบนี้กับนักศึกษาคนอื่นมาแล้วด้วยนะคะ
จริงแล้วอาจารย์ผู้ชายคนนี้ก็มีลูกมีเมียนะคะ
แต่งงานแล้วมีลูกหนึ่งคนนะคะ
แล้วก็สอนหนังสือมาเป็นสิบปีแล้วด้วยนะคะ
แต่มามีพฤติกรรมลักษณะแบบนี้ค่ะ
แต่อย่างที่บอกว่าอาจารย์เขายังปฏิเสธนะคะ
แต่เบื้องต้นมหาวิทยาลัยก็ตั้งคณะกรรมการสอบ

แต่ก่อนที่เราจะไปดูประเด็นเรื่องของอาจารย์ผู้ชายคนนี้
อยากให้คุณผู้ชมดูเรื่องของการซ้อนแผนของน้องนักศึกษาสาวคนนี้ก่อนนะคะ

แล้วก็คุยกับเพื่อนผู้หญิงที่สนิทกัน
ว่าต้องซ้อนแผนจะได้มีหลักฐานให้มันชัด
ว่าพฤติกรรมของอาจารย์คนนี้เป็นแบบนี้จริง

ก็ปรึกษากับเพื่อนสนิทนะคะว่า
สงสัยสงสัยพฤติกรรมของอาจารย์ผู้ชายคนนี้ค่ะ
เพราะว่าอาจารย์นัดให้คุยเรื่องของสอบซ่อมวิชาคอมพิวเตอร์
แต่นัดแบบนัดนอกมหาวิทยาลัย
แล้วก็ที่ผ่านมาชอบพูดจาเชิงชู้สาวบ่อยมาก
แล้วก็ได้ยินมาว่าก่อนหน้านี้
มีรุ่นพี่เรียนภาคพิเศษทำงานช่วงกลางคืน
มารู้ตอนหลังว่าพาไปมีอะไรกันที่โรงแรมเพื่อแลกเกรดมาแล้ว
เคยมีพฤติกรรมลักษณะนี้มาแล้วด้วย
ก็เอาเรื่องนี้ค่ะไปคุยกับอาจารย์ผู้หญิงที่เป็นอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ
ก็เลยตกลงกันว่าถ้าอาจารย์ผู้ชายมีพฤติกรรมแบบนี้มันต้องมีหลักฐาน
จะกล่าวอ้างลอยมันมันไม่พอ ก็เลยวางแผนกัน อาจารย์ที่
ศึกษาเขาก็เลยตั้งกลุ่มไลน์มาเลยค่ะ ก็บอกว่าถ้าอาจารย์ผู้ชายคนนี้นัดน้องนักศึกษาผู้หญิงออกไปข้างนอก
ก็จะให้อาจารย์ผู้หญิงกับเพื่อนผู้หญิงขับรถตามไป
พอไปถึงโรงแรมก็จะเรียกตำรวจให้มาจับเขาวางแผนกันเลยแบบนี้

ถ้าดูข้อความในกลุ่มไลน์ที่เขาคุยกันก็จะมีการปรึกษาข้อความในลักษณะที่ว่า
แล้ววางแผนจะทำยังไงไม่ให้อาจารย์ผู้ชายจับพิรุษได้
ไม่ให้เขาจับไตได้มันต้องเนียน

เพราะว่าน้องเขาก็เริ่มแบบมีพิรุธแล้วล่ะว่า

เราติดนู่นติดนี่ซ่อมกี่ทีก็ไม่ผ่าน
นี่มีการส่งเรื่องของกล้องกระดุมเข้าไปในกลุ่มไลน์ด้วย
หรือเราจะมีการติดกล้องแอบถ่ายเอาไว้เป็นกล้องกระดุม

เนี่ยค่ะก็ปรึกษากันลักษณะแบบนี้
นำมาซึ่งการซ้อนแผนจับกลุ่มอาจารย์ผู้ชายคนนี้
พอตกลงกันวางแผนทุกอย่างแบบลงล็อกเป็นไปตามแผนเนี่ยนะคะ
อาจารย์ผู้ชายก็เป็นไปตามที่คาดเหมือนกัน

นัดเก้าโมงเช้าที่มหาวิทยาลัย

อาจารย์ผู้ชายบอกว่ามีสอบรอก่อนเดี๋ยวจะทักมา

พักอาจารย์ผู้ชายก็ส่งข้อความอินบ็อกซ์มาทาง เฟซบุ๊ก
บอกว่าไปรอที่รถของอาจารย์นะ
อาจารย์จอดอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ให้น้องนักศึกษาผู้หญิงไปรอที่รถ
สักพักอาจารย์ผู้ชายก็เดินมาแล้วก็ถามว่าจะไปไหนกันดี

นักศึกษาผู้หญิงเขาก็วางแผนนะ

คุยกับเพื่อนว่าขับรถตามมาได้แล้ว

แล้วอาจารย์ผู้ชายก็พาไปเนี่ยค่ะ

ระหว่างที่อาจารย์ผู้ชายกับน้องนักศึกษาสาวคนนี้อยู่ในห้องพัก

ขอให้น้องนักศึกษาสาวเนี่ยถอดเสื้อแล้วก็ให้ใส่ผ้าเช็ดตัว
แต่น้องนักศึกษาเขาก็มีไหวพลิบไงเขาก็ทวงเวลา
รอตำรวจนะคะขอเข้าห้องน้ำบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ค่ะ
จะได้ไลน์บอกเพื่อนบอกอาจารย์ให้เรียกตำรวจนะคะ
พอน้องนักศึกษาหญิงเดินออกมาจากห้องน้ำเนี่ยอาจารย์ผู้ชายก็
ขอจับหน้าอกอย่างที่เล่าแหละ
แต่ก็จังหวะที่ตำรวจมาพอดีนะคะ ครับ
ก็รอดรอดจากเงื้อมือของอาจารย์ผู้ชายคนนี้แบบบุดหวิดนะคะ
นี่เป็นการวางแผนทั้งหมดเพื่อให้ได้มาซึ่งหลักฐาน
ที่มัดตัวแบบปฏิเสธไม่ได้อะ
คือน้องเขาบอกว่าทำไปก็เพราะว่า
ไม่อยากให้มีรุ่นน้องหรือว่าเพื่อนโดนแบบนี้อีก

ถือว่าเสี่ยงเพราะว่าน้องเขายอมที่จะ
เอาตัวเข้าแลกความปลอดภัยของเขา

ระหว่างที่ไปกับผู้ชายคนนี้

ถ้ามันผิดแผนมันพลาดเพื่อน

เป็นเรื่องเป็นราวตำรวจมาช่วยอะไรไว้ได้แล้ว

อาจารย์ผู้ชายคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่เป็นเรื่องเป็นราวเป็นคดีขึ้นเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าเขาทำไปเพื่อลองใจเด็กนะ

เขาไม่ได้หลอกเด็กไปเพื่อที่จะไป
ให้มาสังเวยร่างกายให้เขา

อาจารย์ที่ถูกกล่าวหาได้เปิดใจชี้แจง
กับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีต่อเรื่องที่เกิดขึ้น
โดยบอกว่าไม่รู้ว่าฝ่ายนักศึกษาสาวเนี่ยคิดอะไรอยู่

ตัวเองไม่เคยมีความรู้สึกที่จะมีอะไรด้วย
อีกทั้งฝ่ายนักศึกษาหญิงคนนี้นั่นแหละ

ที่ต้องการจะมีอะไรด้วยเพื่อแลกเกรด
ส่วนที่ขับรถพาออกไปที่โรงแรม

เพื่อจะได้เรียนรู้วิธีการแก้ไขปัญหากับเด็ก

และผมก็ไม่คิดจะทำน้องเขาด้วย และประเด็นหนึ่งผมก็ไม่ได้มีอารมณ์ทางเพศผมก็ไม่ได้มีความรู้สึก ครับ
เขา ครับ เออซึ่งน้องเขาเนี่ยอะออกชุดจริงเขาเนี่ยเป็นคนนัดผมมา อ่าอ่า อ่าเป็นคนนัดผมมาผมถามว่ามีอะไร
ก็คุยกันคุยกันตรงเลยว่าแกมีอะไร

ผมแค่ลองใจน้องเขาเฉยว่า
สุดท้ายแล้วเขาไปจริงๆเขาจะไปจะทำอันนี้หรือเปล่าซึ่ง
ผมก็ไปจอดรถแล้วถามน้องเขาเลยนะ
คิดทำอย่างนี้ตัวผมเองก็ ก็ไม่ได้คิดน้องเขาอยู่แล้วอ่าโดยโดยความความเป็นผู้ชาย ครับ
น้องเขาเป็นคนเข้าห้องน้ำอยู่เขาก็ถอดนุ่งมาจูงโจงออกมา
ผมว่าเฮ้ยซึ่งผมแค่พิสูจน์แค่ว่าถ้าน้องเขาเข้าห้องได้
แสดงว่า เขาก็สามารถที่จะทำแบบนี้พฤติกรรมแบบนี้กับคนอื่นได้ ครับ อ่า
นี่เขาบอกอย่างนี้นะอาจารย์คนนี้ยังบอกด้วยว่า
เรื่องนี้ตัวเองพร้อมจะสาบานว่าที่พูดไปเนี่ยเป็นเรื่องจริงทั้งหมด
ยืนยันว่าฝ่ายหญิงมาเสนอตัวเอง แล้วที่ตัวเองพาไปที่ห้องพักที่โรงแรมแบบนั้น
ยืนยันว่าต้องการเรียนรู้ต้องการลองใจเด็กจะได้เอาไปแก้ปัญหาพฤติกรรมของเด็ก
ผมพูดอะผม

ใช่ผมให้การผมคุยกับแบบนี้แล้วก็คุยกับอาจารย์อีกคนนึงแบบนี้
ก็มีตำรวจด้วยเลยแล้วก็มีน้องเขาด้วยเลย
ถ้าน้องเขาจะแก้ต่างยังไงอะคุยกันมาเลย
ซึ่งแต่เราผมก็อยากเชื่อว่าเฮ้ยน้องเรามาคุยกันด้วยความบริสุทธิ์ใจ
ว่าเฮ้ยตกลงผมเป็นคนลุกน้องเขาหรือน้องเขาเป็นคนลุกผม
ผมผิดเองแหละจริงผมก็คุยกับอาจารย์อีกท่านหนึ่งผมก็ผิดแหละ
ที่ผมจะทำเรื่องนี้แล้วไม่ได้บอกอาจารย์อีกท่านหนึ่งแล้วก็ไม่ได้บอกอีกอาจารย์อีกท่านหนึ่ง
ด้วยว่าเฮ้ยถ้าเด็กมันไปจริงคือแสดงว่าตัวเด็กเองคิดยังไง
เขาก็บอกเพิ่มเติมนะบอกว่าเขาไม่ได้คิดจริง
เขาไม่ได้อยากมีอะไรกับนักศึกษาสาวเลย
ถ้ามีอะไรกันจะไปมองหน้ากันติดได้ยังไง
เพราะว่าต้องเรียนต้องสอนต้องเจอหน้ากันประจำ
แล้วโดยจัญญาบันของอาจารย์เนี่ยเขาไม่ทำอย่างนั้นอย่างเด็ดขาด
อันนี้เราก็สะท้อนอีกมุมหนึ่งให้ท่านฟังนะ

ท่านก็ฟังแล้วก็ลองตัดสินใจเปรียบเทียบดู

ทีนี้เพื่อให้เห็นทุกด้านนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปดูจุดที่เป็นหอพักรายวันนะคะที่อาจารย์พานักศึกษาสาวไป
เราก็ไปคุยกับทางมหาวิทยาลัยที่อาจารย์ผู้ชายคนนี้สอนอยู่นะคะ
แล้วก็ไปคุยกับตำรวจเรื่องของคดีความด้วยนะคะ
ว่าจะมีการดำเนินการเรื่องของวินัยในฐานะเป็นอาจารย์อะไรบ้าง

ดำเนินคดีทางตำรวจเขาว่ายังไงบ้างนะคะ

ทีมข่าวของเราไปที่หอพักนะคะ
เป็นอาคารสูงห้าชั้นมีสองอาคารค่ะ
เจ้าของหอพักบอกว่าในวันเกิดเหตุเห็นอาจารย์คนนี้
มาเปิดห้องห้องรายวันห้าร้อยบาท

จากนั้นก็ไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นอีก

แล้วก็ถูกซ้อนแผนเรียกตำรวจมาจับ

ในวันเกิดเหตุอาจารย์คนนี้อาจารย์ผู้ชายคนนี้
ก็แต่งตัวด้วยชุดเสื้อคอปกสีขาวแถบส้มคือเห็นละเอียดเลย
กางเกงขายาวสีดำก็เดินไปติดต่อ

นี่นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของหอพัก
นะคะทางหอพักอนุญาตให้ทีมข่าวของเราออกมาเผยแพร่ได้นะคะ
แล้วก็เลี้ยวขวาไปที่ห้องศูนย์หนึ่งเก้านะคะ
แล้วก็ออกมาจากอาคารผ่านไปสักสองนาที
อาจารย์คนนี้ก็เดินกลับมาที่อาคาร
เดินนำนักศึกษาสาวที่ใส่เสื้อคอปกสีดำกระโป

ก็น้องนักศึกษาสาวคนนี้ก็ไม่ได้มีอาการขัดขืนอะไร
ตอนนั้นเวลาประมาณเที่ยงสามนาที
พอเที่ยงสิบห้าตำรวจพร้อมกับอาจารย์ผู้หญิงมา
แล้วก็พารอปภไปที่ห้องพักที่อาจารย์พาน้องนักศึกษาสาวเข้าไป
เพราะว่าเนี่ยซ้อนแผนเรียกตำรวจมาจับกลุ่ม
เข้าไปตอนเที่ยงสามนาทีตำรวจมาเนี่ยเที่ยงสิบห้าดีมาเร็ว
ช่วงสายวันนี้ค่ะอาจารย์ของมหาวิทยาลัย
พร้อมด้วยน้องนักศึกษาสาวที่เป็นผู้เสียหาย
ไปให้ปากคำทั้งคู่นะคะทั้งตัวอาจารย์ผู้ชาย
ทั้งตัวน้องนักศึกษาสาวในเหตุการณ์นี้
ไปให้ปากคำกับพันธุ์ตำรวจเอกนรดมมารสี
ผู้กำกับการสพพระอินราชา
ระหว่างรอให้ปากคำทีมข่าวก็คุยกับอาจารย์ผู้หญิง
ที่เขาร่วมซ้อนแผนในการจับกลุ่มค่ะ

ไม่สะดวกให้ข้อมูลเดี๋ยวจะทำให้ตำรวจทำงานยาก
เรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวอะไรกัน
แล้วก็ตัดบทไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติมนะคะ

ในเมื่อมันเคยเกิดปัญหาแบบนี้มาแล้ว
แล้วทำไมก่อนหน้านี้ครับทำไมเราไม่มีการวางแผน
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ให้ข่าวทีเดียวตอนจบเลยทีเดียวแล้วจะเล่าเล่าให้ฟังให้หมดเลย
มีปัญหากันหรือเปล่าครับระหว่างอาจารย์

เป็นน้องคนหนึ่งในหลักสูตรเท่านั้นเองไม่มีอะไรค่ะ
แล้วมีนักศึกษา พอละพอละพอละพอละพอละขอไปเข้าห้องน้ำแล้วจริง
ว่าเป็นเรื่องของคนคนเดียวนะ

วันนี้ทางมหาวิทยาลัยก็ต้องชี้แจงนะครับ
ดรสุพศสายแก้วรักษาราชการ
แทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชพัฒน์วลัยอลงกรในพระบรมราชุปธรรมนะครับ
บอกว่ากรณีนี้ถือว่ามีความประพฤติไม่เหมาะสม
เกี่ยวกับการพานักศึกษาไปในสถานที่ที่ไม่สมควร
โดยได้เชิญนักศึกษาผู้เสียหายมาสอบถามพูดคุยแล้ว
ยืนยันว่าหากพบว่าอาจารย์ชายคนนี้ผิดจริง

โดยเบื้องต้นในขณะนี้ก็คือสั่งพักงานแล้วนะครับ
แล้วก็สั่งตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวนด้วย เรื่องนี้เนี่ยทางมหาวิทยาลัยได้รับทราบจากทาง รายงานข่าวของทางหนังสือพิมพ์เรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้เชิญนักศึกษาที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยมาพูดคุยกับทางผู้บริหารของมหาวิทยาลัยเรียบร้อยแล้วจะไม่มีการปกป้องผู้ที่ทำลายชื่อเสียงของมหา
เพื่อตัดไฟแต่ต้นลมนะครับเราจะมีการสั่งพักงานอาจารย์ผู้นี้เพื่อไม่ให้มีอิทธิพลอะไรต่อนักศึกษา
ทั้งนักศึกษาสองคนที่ได้รับ ความเสียหายในช่วงนี้
แล้วก็เรากำลังจะพิจารณาต่อเนื่องถึงนักศึกษาคนอื่นๆ
ว่าได้มีเหตุการณ์อย่างนี้หรือไม่นะครับ
ทาง รักษารัชการแทนอธิการบดีนะครับ
ท่านก็บอกว่าหลังจากเกิดเหตุก็ทราบว่า

คือเขาบอกอาจารย์ที่เป็นเพื่อนสนิทกันเนี่ยบอกว่า

บอกเหมือนกับทิ้งปริศนาอะไรไว้เลยนะครับ
ขณะที่รองศาสตราอาจารย์สะสินันเศรษฐวัฒน์
อธิการบดีฝ่ายกิจการของมหาวิทยาลัย
บอกว่าเพิ่งทราบข่าวว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้น
หลังจากที่เป็นข่าวออกมานะครับ
โดยอาจารย์ชายคนนี้เป็นพนักงานประจำอัตราจ้างของมหาวิทยาลัย

แล้วก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเป็นคนที่มีพฤติกรรมเช่นนี้
ตอนนี้ยังไม่ได้สอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่าย
แต่เบื้องต้นก็ตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
พร้อมกับสั่งให้อาจารย์ผู้ถูกกล่าวหาหยุดการสอนไปก่อน
จนกว่าจะมีผลการสอบออกมา
เราก็เลยตั้งคณะกรรมการดำเนินการในเรื่องของทางวินัย
แล้วก็มหาวิทยาลัยโดย ท่าน อธิการบดีก็สั่งให้พักราชการทันที
ส่วนนี้ก็คือเรายังไม่ได้ดำเนินการใด
ในส่วนในส่วนของคำว่าดำเนินการใดก็คือคุยกับนักศึกษา
แล้วก็คุยกับในส่วนของอาจารย์ผู้ที่ดำเนินการ
เพราะว่าเราก็รอให้ทางตำรวจเขาสืบสวนคดีให้มันชัดเจน

ซึ่งทางด้านเรื่องนี้นะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกนรดมก็บอกว่าเมื่อช่วงเช้าเนี่ย
เรียกอาจารย์ที่ก่อเหตุเข้าไปให้ปากคำเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็เขาปฏิเสธบอกว่าไม่ได้ทำ
แต่ตำรวจก็ไม่ปักใจเชื่อแล้วก็เตรียมตรวจสอบ
เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดให้รัดกลุ่มนะคะ

แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดเรื่องของสำนวนคดีได้นะคะ
เบื้องต้นเป็นลักษณะของการตกลงกันของทั้งสองฝ่าย
ตอนนี้ผู้ต้องหาก็อยู่ในการดูแลของตำรวจค่ะ
เป็นการต่อรองกันแต่ว่าแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยก็อยู่ขั้น
ผู้เสียหายเองหรือว่าเป็นทางผู้ต้องหาเองนะครับขออนุญาตกลับเรียนว่า ข้อมูลทั้ง

ฐานให้ชัดเจนมากที่สุดไม่งั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเรา

ถ้ามีนักศึกษาคนอื่นหรือรายอื่น

เราก็สามารถที่จะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้
แล้วก็ถึงแม้ว่าจะเป็นลักษณะไหนก็ตาม
เราเราจะดำเนินการให้ดีที่สุดครับ
นักข่าวของเราก็พยายามจะคุยกับทั้งน้องนักศึกษาสาวคนนี้นะคะ
แล้วก็อาจารย์ผู้ชายคนนี้นะคะ
ตอนแรกเนี่ยน้องนักศึกษาสาวบอกว่าเดี๋ยวจะให้ข้อมูลกับนักข่าวของเรา
แต่ว่าพอเราไปที่สพพระอินราชาค่ะ

พอสอบปากคำเสร็จน้องเขาก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรกับเรา นะคะอืม
ส่วนอาจารย์หนุ่มคนนี้ค่ะทีมข่าวของเราโทรไป
พยายามจะคุยว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงเรื่องราวมันเป็นยังไง
เขาก็บอกว่าไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลแล้วก็วางสายไปนะคะ ครับ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะครับเป็นยังไงอาจารย์ เออ ตอนนี้ให้สัมภาษณ์ไม่ได้ครับ คือผม
คือผมอยากจะรู้ว่าอยากจะให้อาจารย์ออกมาชี้แจงหน่อยอะครับผม เพราะอีกทางฝั่งนึงเขาก็บอกมาแบบนี้ ผมยังไม่ได้ยินเสียงอาจารย์ชี้แจงเลย

เอ่ออาจารย์ลองบอกเรื่องมันมันมันเป็นจริงตามที่มีการกล่าวอ้างไหมครับผม
ซึ่งข้อมูลจากตำรวจกองบังคับการปราบรามการค้ามนุษย์นะคะ
ซึ่งได้เดินทางไปสอบปากคำอาจารย์ผู้ชายคนนี้
ซึ่งก็บอกว่าอาจารย์คนนี้ค่ะเคยก่อเหตุมาแล้วนะคะ

แล้วก็เคยมีนักศึกษาร้องเรียนไปที่มหาวิทยาลัยแล้วด้วย
แต่พอร้องเรียนไปเรื่องเงียบ
มันเรื่องเงียบไปเลยไม่มีการดำเนินการอะไรให้ค่ะ
แล้วก็เนี่ยจะมามีเหตุการณ์นี้อันนี้น่าจะเป็นครั้งที่สี่แล้วอะค่ะ

อย่างที่บอกค่ะว่าอาจารย์ผู้ชายคนนี้ก็
จริงแล้วสอนหนังสือมาเป็นสิบปีแล้วนะคะ

มีครอบครัวแล้วก็มีลูกหนึ่งคนด้วยนะคะ
แต่เบื้องต้นอาจารย์เขาก็ยังปฏิเสธอยู่

ข้อหาจากตำรวจโดยเฉพาะปคมเข้าไปนี่หนักนะฮะ